ฝ่ายเขาก็จะมีการเกาะติดเรื่องของการนับคะแนน
เรื่องของบรรยากาศการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญนะคะ
ก็มีอาสาสมัครเขาลงพื้นที่กระจายไปดู ครับ
เรื่องของความเรียบร้อยว่ามีอะไรผิดพลาดมีอะไรผิดกฎหมายหรือเปล่า
ก็เหมือนกับเป็นลักษณะของคู่ขนานในการจับตาการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญในครั้งนี้นะคะ ครับ
ติดตามการรายงานจากคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณค่ะ

สดมาจากมูลนิธิอาสาสมัครเพื่อสังคมเขตห้วยขวางค่ะ

เพื่อสังเกตการณ์การลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ

ว่าประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่มีความตื่นตัว
ที่จะไปลงประชามติพร้อมให้เข้าใจในร่างรัฐธรรมนูญ
และกระบวนการขั้นตอนถึงการลงประชามติในครั้งนี้
รวมถึงกังวลเรื่องของการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
ว่าบางหน่วยนั้นยังไม่มีความเข้มงวด
จึงอาจจะไม่มีความโปร่งใสในการลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ของศูนย์กลางของเครือข่ายสังเกตการประชามติ
ที่กระจายลงพื้นที่ตามหน่วยออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญ
กระจายลงกว่า ยี่สิบ จังหวัดค่ะ
ซึ่งปัญหาที่ทีมอาสาสมัครแจ้งเข้ามานั้นก็พบว่า
ประชาชนนั้นยังไม่มีความตื่นตัวที่จะไปออกเสียงลงประชามติ

ทำให้บรรยากาศการออกเสียงหลายหน่วยค่อนข้างที่จะเงียบเหงา
โดยจะมีบางพื้นที่ที่คึกคักนะคะ
ว่ามีประชาชนมาใช้สิทธิ์จำนวนมากเพราะเป็นพื้นที่ที่ประชาชนนั้นติดตามสถานการณ์การเมืองอย่างใกล้ชิดค่ะ

ซึ่งมีการหย่อนบัตรโดยไม่มีการล็อกกล่อง อย่างเช่นที่เขตจอมทอง
และมีความกังวลการทำงานของเจ้าหน้าที่ที่รักษาความปลอดภัยในบางหน่วยออกเสียงที่ไม่มีความเข้มงวดนะคะ
ทีมอาสาสมัครยังตั้งข้อสังเกตด้วยว่าการที่ประชาชนไม่เข้าใจร่างรัฐธรรมนูญนั้น
หากผลออกมาว่ารับร่างรัฐธรรมนูญจะเป็นความต้องการของประชาชนที่แท้จริงหรือไม่ค่ะ
เนี่ยเวลามีข้อผิดพลาดเวลามีปัญหาเนี่ยใครจะเป็นคน เป็นพยานหรือ
เป็นคนท้วงติงในเรื่องที่อาจจะผิดไปนะคะ
จะใช้กลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่
มาร่วมกันเป็นเครือข่ายสังเกตการณ์ในวันนี้
โดยจะร่วมสังเกตการณ์ทุกขั้นตอน
ตั้งแต่เปิดหน่วยออกเสียงประชามติ
การนับคะแนนบันทึกจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์

และการเคลื่อนย้ายอุปกรณ์การออกเสียงประชามติ

จนรู้ผลประชามติร่างรัฐธรรมนูญค่ะ

ที่ประชาชนจะสามารถออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะคะ
ลงเสียงในร่างรัฐธรรมนูญในฉบับนี้นะคะ
ก็จะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
แล้วก็จะรวบรวมแล้วก็สรุปผล
เพื่อเผยแพร่การลงประชามติในครั้งนี้

สิริภักกมลไตรตึงตีคูณข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากมูลนิธิอาสาสมัครเพื่อสังคม